ทางสบคก็ให้ข้อมูลออกมาแล้วนะครับ
ว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในบ้านเราเพิ่มขึ้นหนึ่งราย
เป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศกลับมาจากบาเรนนะครับ
ส่วนเรื่องของอาบอบนวดนะฮะหลังจากผ่อนคลายในเฟสห้า
เปิดให้บริการไปแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีคนที่เนื้อตัวมอมแมม ไปให้สาวอาบน้ำให้

สาวโล่งตู้เลยคุณผู้ชมไปดูนะฮะ
นี่เราไปสำรวจตรวจสอบมาครับ
เป็นยังไงพนักงานถูกใช้บริการไปหมดเลย
ไม่เหลือสักคนในตู้เลยคือเจ้า
ของร้านอาบอบนวดในพื้นที่เชียงใหม่นะเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดใช้บริการมา

เนื้อตัวมอมแมมอย่างที่บอกไปก็เลยอยากจะไปอาบน้ำ
เมื่อคืนนี้มันคืนวันอะไรเองมันยังไม่ถึงวันศุกร์เลยอะ
เอานั่นแหละนะฮะ คนไปกันเยอะมาก
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจและทางเทศบาล
พอเห็นว่าโอ้โห คนเข้าไปใช้บริการกันเยอะแบบนี้

แล้วก็กำชับให้ผู้ประกอบการต้องเข้มข้น
มาตรการเฝ้าระวังโควิดสิบเก้านะฮะ
ให้ผู้มาใช้บริการลงทะเบียนแอปชัยชนะไทยชนะ
แล้วก็ต้องลงทะเบียนชื่อนามสกุลเวลาเข้าด้วย
ใช่ นี่มีนะคุณบางคนไปจะให้สแกน
ก็ไม่สแกนจะให้เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรศัพท์
เขียนขอกลับบ้านดีกว่ายังไม่เอาแล้ว

แล้วก็มีการติดกล้องวงจรปิดเพิ่มอะไรเนี่ยนะครับ